มีคนร้ายก่อเหตุปลาขวดโซดาใส่บ้านพักหลังหนึ่งต่อเนื่อง

แม้ว่าจะติดกล้องวงจรปิดไว้สิบหกตัวรอบบ้าน
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะจับคนร้ายได้
เจ้าของบ้านเปิดเผยว่าได้เข้าแจ้งความแล้ว

แล้วก็ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อนครับ

ซึ่งเผยให้เห็นภาพของชายหนุ่มคนหนึ่ง
ขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนน
ก่อนจะชะลอและจอดบริเวณหน้าบ้าน
ในซอยอนามัยงามเจริญ สามสิบสอง เขตบางขุนเทียน
หยิบขวดมาคว่างปลาใส่บ้านหลังนี้
จากนั้นจึงรีบขึ้นรถแล้วขี่หนีไปอย่างรวดเร็ว
และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้น

รัชนีธุระมัชชายาเจ้าของบ้านเปิดเผยว่า
ครั้งแรกที่เกิดเหตุคิดว่าไม่น่าจะมีอะไร
เกิดจากวัยรุ่นคึกขนองทั่วไป

เมื่อคนร้ายนำขวดโซดาปลาใส่บ้านอย่างต่อเนื่อง
เริ่มจากครั้งแรกในเดือนกรกฎาคมปี สองพัน
เฉพาะเดือนนี้เดือนเดียวโดนไปสี่ครั้ง
เดือนตุลาคม หนึ่ง ครั้ง เดือนธันวาคม สาม ครั้ง
และล่าสุดวันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมาอีกหนึ่งครั้ง

โดยช่วงเวลาที่คนร้ายมาก่อเหตุ
จะเป็นช่วงเย็นไปจนถึงไม่เกินสามทุ่ม
ตอนแรกก่อน คนงานมาบอกที่เราเห็นเองก็ยังเฉย
คนงานก็มาบอกว่ามีมีคนปลาเราก็ไม่เป็นไร
ก็เลยไปแจ้งความช่วง วันที่ห้าเดือนธันวาหกศูนย์
ซึ่งแม้ว่าบ้านจะไม่ได้รับความเสียหายมากนัก

เพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีก
จึงได้เดินทางไปแจ้งความตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคม

และยังไม่สามารถจับคนร้ายได้

คิดว่ายังไงปลอดภัย
แต่ก็มาเกิดอีกหลังจากแจ้งความแล้วมาเกิดอีกสามครั้งอะ
มันก็เหมือนว่า เราไม่รู้จะทำยังไงนะ
อยากขอให้ช่วยติดตามเพื่อว่า
เอาคนที่ลงมือและตามหาคนว่าจ้างหรือไงเงี้ย

ถ้ามีปัญหาอะไรเราแก้ไขได้เราจะได้แก้ไข
ถ้าปล่อยอย่างนี้ มันไม่สบายใจอะ
อยู่แบบวิตกกังวลตลอดกลัว

ด้านสถานีตำรวจนครบานท่าข้ามเจ้าของพื้นที่เปิดเผยว่า
ขณะนี้ได้ออกไม้จับชายในภาพวงจรปิดแล้ว
แต่อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะ
เนื่องจากภาพที่ได้มายังไม่ชัดเจนพอ
ขณะที่รัชนีเจ้าของบ้านระบุว่า
เห็นภาพคนปลาขวดในกล้องวงจรปิดแล้ว
แต่ก็ไม่คุ้นว่าคนปานั้นเป็นคนแถวนี้
เพราะเธอก็อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็กจนโต
อีกทั้งเธอและครอบครัวก็ไม่เคยไปมีปัญหากับใครที่ไหนมาก่อน
เกรงว่าอาจจะเป็นการปาผิดบ้านหรือไม่